สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แน่นอนครับ
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้งซักผ้าล้างรถ
คงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าถึงแม้ว่าตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
ภาพรวมฝนทั่วไทยจะลดลงมีตกอยู่บางพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงฝั่งตะวันตก
แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
เกิดขึ้นกับเมืองในของเราอีกครั้งแน่นอนครับ
ก็จะเริ่มแรงขึ้นเช่นเดียวกันเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในเมืองไทยโดยเฉพาะฝนเหนือฝนอีสาน
อย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนหย่อมใหญ่
ก่อตัวปกกลุ่มในบริเวณเวียดนามตอนบนลาวตอนบนรวมไปถึงบริเวณอ่าวตังเกีย
ตอนนี้สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะที่กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่ทำให้เกิดฝนตกหนักตกแรง
รวมไปถึงทำให้เกิดคลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้เองก็อ่อนกำลังลงครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่ามีหนึ่งปัจจัยที่ตอนนี้มีการก่อตัวขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอ
บริเวณปากอ่าวครับซึ่งเป็นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
ความกดอากาศต่ำนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับ
สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราลดลงเพราะว่ามีการดูดเอาความชื้นดูดเอากลุ่มก้อนเมฆต่าง
เข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้แน่นอนครับ
บริเวณที่อยู่ในการปกคลุมของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ไม่ว่าจะเป็นพม่ารวมถึงบางกลาเทศตอนนี้ฝนตกหนักเลยทีเดียว
ใครจะไปบริเวณดังกล่าวนั้นต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับก็คาดการณ์ว่าการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หย่อมฝนนี่เองก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่สิบสามนี้
การเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะครับ
กราฟิกพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
อย่างแรกที่เราจะมาดูกันก็คือเรื่องของความรุนแรงของกระแสลมนะครับ
ราฟิกนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีสีเหลืองสีแดงนะครับ
บริเวณดังกล่าวคือบริเวณที่มีลมกระโชกแรง
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่ง
คือจะสังเกตว่าตอนนี้อยู่บริเวณปากอ่าวเบงกอนะครับ
ค่ำคืนนี้จะเริ่มมีการเคลื่อนตัวไปปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันออกของอ่าวเบงกอ
หรือว่าฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ในวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่องมาปกกลุ่มในบริเวณทะเลอันดามัน
แน่นอนครับกระแสลมที่แรงแบบนี้ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ สิบสาม
การว่าบริเวณทะเลฝั่งอันดามันนั้นคลื่นจะสูงนะครับประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กเนี่ยนะครับ
และแน่นอนครับนอกจากเรื่องของคลื่นที่จะรุนแรงเป็นพิเศษในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดย
กระแสลมที่รุนแรงขึ้นก็สามารถให้จะหอบเอากลุ่มฝนที่เกาะตัว

นั่นก็หมายความว่าสุดสัปดาห์นี้
โอกาสการเกิดฝนในบริเวณทางตอนบน
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนั้น

ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ